สายตาจับจ้องไปที่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมกับการโหวต เลือกนายก ใช่
ก็เป็นห่วงกันว่าสวเนี่ยจะโหวตให้เหรอ

เมื่อวานก้าวไกลให้สัมภาษณ์ชัดเจน

เชื่อหรือไม่เชื่อแต่ว่าคุณไหมบอกแบบนั้นแต่ว่าเอาตอนเช้าก่อนคุณผู้ชม

คนที่หนึ่งและนายพิเชษเชื้อเมืองผ่าน

ร่วมพิธีด้วย ท่านประธานวันนอร์บอกว่าจะขอน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานให้กับสมาชิกรัฐสภาเมื่อสามกรกฎาคมมาปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติต่อไปครับนี่เป็นพิธีเมื่อวานนี้ช่วงเช้า ส่วนการโหวตเลือกนายกสิบสามกรกฎาคมนี้ ท่านวันนอร์ครับท่านบอกว่าต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมรัฐสภาท่าน

เรื่องประเทศชาติประชาชนเป็นสิ่งสำคัญครับ
เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องใช้ดุลพินิจเพื่อ ประชาชนและประเทศชาติครับ
ส่วนเลขาพรรคก้าวไกลครับอย่างเลขาชัยธวัฒน์ตุลาธนก็บอกว่า
กรณีที่สวจะไม่โหวตให้นายพิธาเป็นนายกจากประเด็นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยค่ะ
เป็นแค่ความเห็นของคนบางคน
อย่าเพิ่งประเมินไปเพราะสิ่งที่เป็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เห็น
หาก สิบสาม กรกฎาคมยังไม่ผ่านก็ต้องเสนอชื่อซ้ำครับ
คุณชัยธวัฒน์ก็เชื่อว่าน่าจะจบในครั้งเดียวนี่แหละ
เนี่ยจบเลยและเชื่อมั่นว่าเสียงสวที่ยังเงียบอยู่
จะเป็นเสียงที่เปิดโอกาสคืนความปกติให้กับระบบการเมืองไทย
และอาจได้เฉลิมฉลองกันในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี่แหละ
เมื่อวานเลขาธิการเก้าไกลกล้าใช้คำนี้เลยนะ

ขณะที่คุณสิริกัญญาก็บอกว่าได้ครบแล้วไง

คุณไหมสิริกัญญาครับรองหัวหน้าพัก
บอกว่าฐานข้อมูลของก้าวไกลเนี่ย
ไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่ว่าสวจะสนับสนุนนายพิธาไม่ถึงสิบคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฐานข้อมูลก้าวไกลเป็นแบบนี้ อืม

นี่ไงวันนี้ก็เลยเป็นพาดหัวตัวใหญ่เลย
โหวตหนเดียวก็ผ่านสิริกัญญาโวสวครบหกสิบสี่เสียง

บอกว่าก้าวไกลตอนนี้ก็มั่นใจว่าเสียงสวครบหกสิบสี่แล้ว

เดินหน้าเจรจาต่อเนื่องเผื่อกรณีบางท่านอาจจะเปลี่ยนใจได้

เออไปใช้กล้วยมอบให้กับสวหรือเปล่า
ให้มายกมือสนับสนุนให้คุณพิธาเนี่ย
อันนี้ปฏิเสธครับคุณสิริกัญญาปฏิเสธว่าไม่จริงครับ

ก็พูดถึงท่าทีของสวที่ชัดเจนเหลือเกินเรื่องมาตรา
แล้วทำให้คาดการณ์กันไปว่า คุณพิธาอาจจะไม่ได้รับเลือกเนี่ย
คุณประเสริฐบอกถ้าฟังจากแกนนำก้าวไกลมั่นใจสักขนาดนั้น
มั่นใจว่าผ่านเนี่ยและที่ผ่านมาเพื่อไทยก็เดินสายช่วยเป็นบางส่วน

แล้ว พรรคเพื่อไทยมีแผนสำรองหรือเปล่า
เออถ้าเกิดว่าโหวตรอบแรกเนี่ยไม่ผ่านเนี่ย
เขาบอกว่าไม่มีนะยืนยันว่ายังไม่มีแผนสำรองครับ
ส่วนกระแสงูเห่าตอนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ

ภาษาการเมืองที่บอกแจกกล้วยแจกกล้วยเนี่ยหมายถึงใช้เงินซื้อนะ

แบบสวจะยังไงคน
คือมีทั้งคนพูดและมีคนทั้งไม่พูดไม่ยืนยัน

แต่ที่แน่คนนี้วัญชัยสอนสิริครับ
อาจารย์วัญชัยสวโพสต์เฟซบุ๊ก

สววัญชัยไม่เปลี่ยนแปลงมีความรักชาติศาสตร์กษัตริย์
หยัดในความจงรักภักดีอย่างหนักแน่นมั่นคงตลอดชีวิต

ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้จะออกมาเช่นไร

แต่จากที่เคยประกาศไว้ก่อนและหลังเลือกตั้ง
ใครรวมเสียงสสได้เกินกึ่งหนึ่งจะเลือก

จนตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงใช้หลักการเดิม

และความต้องการของประชาชนเพื่อความสงบเรียบร้อยของประเทศ
และถือหลักว่าคนโกหกแล้วไม่ทำชั่วไม่มี
พูดแล้วคำไหนคำนั้นจึงไม่ต้องมาถามกันอีก
สววัญชัยจะโหวตให้คุณพิธาหรือไม่

นายดิเลกฤทธิ์เจนครองธรรมสวแสดงจุดยืนชัดเจน
บอกว่าสนับสนุนผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจากเสียงข้างมากกว่ากึ่งหนึ่งของสภา
ระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาที่มาจากประชาชน
นายพิธาที่ชัดเจนว่าเสียงข้างมากจะสนับสนุน
ซึ่งข้อเรียกร้องร้องเรียนต่างไม่ว่าจะเป็นกรกตหรือสารรัฐธรรมนูล
จะมีคำสั่งอย่างไรให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวหรือไม่
หากยังไม่ถูกตัดสินก็ต้องให้ความเป็นธรรม
และมองว่าการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ผ่านสภาง่ายๆหรอก
มาดูท่าทีจากนายพิธาบ้างนะครับ
ไปร่วมเสวนานายกทอล์กนะครับที่พักเก้าไกล
มีแฟนคลับไปต้อนรับส่งเสียงเชียร์กันนะครับ
กิจกรรมนี้เขาบอกว่าเป็นความตั้งใจของพัก
อยากจะเป็นพักการเมืองที่มีส่วนร่วมของประชาชน

แล้วเขาบอกว่าจะจัดไปเรื่อยด้วยนะนะครับ
เขาบอกว่าสอสอและนักการเมืองที่ดีขึ้นต้องยกให้
นายอุทัยพิมพ์ใจชนที่เป็นประธานสภา
ครั้งแรกที่อายุน้อยกว่าเขาตอนนี้ซะอีก
ทำให้รู้สึกว่าเป็นตัวอย่างของประวัติศาสตร์การเมืองไทย
อีกคนที่เขานับถือไหว้ได้สนิทใจคือ

แต่มันสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ไง

เชียงใหม่ครับจู่มีป้ายผ้าขนาดใหญ่ยาวสามเมตร
เขียนข้อความว่า หมดศรัทธาพรรคเพื่อไทยเขียนอะไรอะ

คุณผู้ชมป้ายนะป้ายนะผมไม่ได้พูดนะ
ป้ายข้างหน้านั่นถูกไปติดไว้ที่
ริมถนนท่าแพรกลางเมืองเชียงใหม่
เป็นการสื่อสารไปพักเพื่อไทยนะครับ
โดยไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนเอาไปติด
นี่แหละครับไม่มีการปลดออกด้วยนะ

อุ้ยนี่ คุณผู้ชมส่งใบสมัครได้วันนี้วันสุดท้าย โอ้โห

ไม่ใช่ไปสัมภาษณ์คุณแซคนัทวินไปสัมภาษณ์เฉย
นี่ค่ะสสหนุ่มหล่อนะคะสสแบงค์สุพนัทมีชัยนันท์

นะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละสร้างความฮือฮาเชื่อไหมโพสต์เฟซบุ๊กอะ
รับสมัครผู้ช่วยสสหนึ่งตำแหน่งเดี๋ยวจะบอกนะเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ
คือขอคุณสมบัติอะไรมีจุดยืนทางการเมืองตรงกัน
เอาส่งซีวีมาเลยประวัติแนะนำตัวมาแนบอีเมล
คนมาสมัครเนี่ยห้าร้อยกว่าแล้วนะ
คือเปิดมือถือโชว์ให้กับน้องแซคนัทวินดูเลย
บอกว่าเหนือความคาดหมายเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะส่งมาสักร้อยหนึ่ง
ตอนนี้ทะลุห้าร้อยเรียบร้อยแล้ว ใครสมัครบ้างอะอาชีพอะไรบ้างอะ อืม
บอกได้ไหมโอ้โหพี่มีหมดเลยนักศึกษาจบใหม่พ่อ
ค่าแหม่ค่าพยาบาลวิศวกรอาจารย์มหาวิทยาลัยเชฟ

แล้วก็บอกว่ามีอยู่เมืองนอกด้วย

แต่เดี๋ยวผมขอดูอุดมการทางการเมืองก่อนนะ
อย่าเปิดเผยชื่อนักข่าวคนนั้นนะผม ขอร้องผมขอร้อง อ่า เดี๋ยวจะรู้ว่าไม่ใช่ผม อ่า เออเออ พี่เบิร์ดเห รอ อ๋อ เออ เออ เออเออนี่แหละแต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวถามว่าต้องทำอะไรบ้างอะคุณ แบงค์คือสสอะทำงานไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว อันนี้เรื่องสำ ฮะ เออ
คัญ เดี๋ยววันนี้จะปิดรับสมัครแล้วแต่เอ๊จะต้องเปิดบางตำแหน่งเพิ่มไหมคนสมัครเยอะขนาดนี้ คุณผู้ชมบอกเรื่องเงินเดือนนิดนึงละกันค่ะ เงินเดือนของผู้ช่วยสสที่จะได้เนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สสหนึ่งคนนะ จะมีผู้ช่วยได้ ห้า คน จะมีผู้เชี่ยวชาญประจำตัวได้ หนึ่ง คน แล้วก็มีผู้ชำนาญการประจำตัวอีก

วันนี้ยังทันอยู่นะคะครับ